เอาขุดขุดขุดกันแล้วใช่ไหม

ไข่มดแดงเยอะมาก
หมดภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วไหมนี่
ผมว่าเขาคือผู้ค้ารายใหญ่

ตัวเอ๊ตัวเบลเล่เท่
เรียกได้ว่าใครอยากได้ไข่มดแดงต้องมาติดต่อแกแล้วล่ะ

โคตรเซียนจริง จริงครับหาได้เยอะมากขนาดนี้เอานี่แหละฮะคุณผู้ชม จริง
เขาบอกว่าเขาออกไปหากันนะตั้งแต่ตอนตี
สี่นี่แหละวิถีคนขยัน

โอ้โหเอาเอาเรียกได้ว่าได้มาเยอะ
เขาบอกว่าไปแห่รังมดแดงในป่าได้มาเยอะมาก
เขาบอกว่าบางทีนะหายไปเป็นวันก็มีหรือว่าครึ่งวันก็ได้แล้ว
แล้วแต่ละคนดิหิ้วมาโอ้โหเป็นถังเบอร์เลอร์เลย
อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเอ้าหากันมาแล้วทำยังไงล่ะ
เรานะอยากจะได้เยอะเราจะได้แบบว่าสามารถเอาไปขายได้หลายที่ใช่ไหม
แล้วก็มารวมกลุ่มกันมารวมกลุ่มกันตรงนี้เพื่อทำกัน
คัดแยกไข่ แยกตัวมดแดงออกก่อน
แล้วก็เอาไข่มันออกมาถามว่าแยกยังไงเอามือเอามือแยกเหรอ
นี่ทำอย่างนี้ครับเขามีวิธีการของเขาอยู่นะครับ
คัดแยกตัวมะแดงออกมาแล้วก็เหลือแต่ไข่ขาว
ยาวอวบกัดดังเป๊ะ
ตอนนี้ขายยังไง อุ้ยเขาบอกว่าตอนนี้ราคามันสูงนะ
ไข่ของมันนะกิโลกรัมละห้าร้อย
ถึงแปดร้อย บาท แล้วดูสภาพที่เขาหามาได้เนี่ยอันนี้แยกตัวแล้วนะ ว้า ว
ส่วนนู่นอะไข่โอ้โหเออเขาเรียกอะไรนะแม่เป้ง
แม่เป้งใช่ไหม มันก็จะมีนะพวกเอาไปยำเอาไปอะไรอย่างนี้
สำหรับแม่เป้งอะเขาว่ามันเปรี้ยวมันจะเปรี้ยวหน่อยนะ
โอ้โหเป็นช่องทางความรวยของชาวบ้านแถวนั้นจริง
ถามว่าไปทำเมนูอะไรได้บ้างอยากรู้ไหมล่ะ
คุณดูเอาแล้วกัน เนี่ยคุณดูแต่ละอย่างนี่ นี่
ไปใส่ไข่เจียวอะ ก็ดีส่วนเนี่ย กินกันเป็นประจำ

จะไปทำเป็นแกงเป็นต้มเป็นยำได้หมด

คุณดูอันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่เคยเห็น

งงไปหมด แถมให้เอา งี้ละกันคุณผู้ชม เอามา รวมๆ กัน
เอาไปทำมากมายได้หลายเมนูเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของชาวบ้าน
เอาจริงนะไม่ใช่แค่ทางภาคอีสานหรอก
หลายภาคหลายพื้นที่ของประเทศไทย
ถ้าเข้าสู่ช่วงหน้าร้อน
แต่บางทีนอกฤดูการก็พอจะหาได้อยู่บ้าง
เมื่อกี้แบบแปลกใจเห็นเมนูอะไรนะ
เหมือนแกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดง

น่ากินมากเลยอะเดี๋ยวไว้ทำบ้าง
อารมณ์เป็นท็อปปิ้งอยากจะโรยกับอะไร

ไข่มดแดงเอาไปทำเมนูได้หลากหลายนะ

ไม่รู้เหมือนกันมันคุ้นอยู่ดีมันลอยมา